ฟิลิปปินส์เป็นประเทศหนึ่งเดียวในอาเซียนนะครับที่ประชากรส่วนใหญ่
นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
ซึ่งศาสนาจักรมีอิทธิพลอย่างมากกับทั้งการเมืองและการใช้ชีวิตประจำวัน
ที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องการคุมกำเนิด
ซึ่งนั่นก็ทำให้ฟิลิปปินส์ประชาชนมากถึงกว่า ร้อย ล้านคน
แต่ว่า หนึ่งใน สี่ มีฐานะยากจน
ก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะมีผู้นำคนไหนท้าทายศาสนจักรนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่โรดิโกดูเตอร์เต้
ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่เตรียมที่จะออกนโยบายคุมกำเนิด
ให้มีลูกได้สามคนเพื่อแก้ปัญหาความยากจน
และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
เพียงหนึ่งวันหลังกล่าวโจมตีบาทหลวงของคริสตจักรโรมันคาทอลิกของฟิลิปปินส์ว่า
แทรกแสงนโยบายรัฐบาลและหากินจากความยากจนของประชาชน
โรดริโก ดูเตอร์เต้ว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็ได้กล่าวท้าทายศาสนจักรอีกครั้ง
โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่เมืองดาวาว
ระบุจะผลักดันนโยบายวางแผนครอบครัว
โดยต้องการให้แต่ละครอบครัวมีบุตรได้เพียงแค่สามคน
เพื่อจัดการกับปัญหาจำนวนประชากรล้นเกินของฟิลิปปินส์
ซึ่งเขามองว่าศาสนจักรเป็นต้นเหตุ
ว่าที่ผู้นำฟิลิปปินส์บอกว่าตัวเองเป็นชาวคริสต์
แต่เขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลอยู่กับความจริง
ลิปปินส์จำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างกับปัญหาประชากรล้นเกิน
ซึ่งเขาจะต่อต้านความเห็นหรือความเชื่อของศาสนจักร
ลิปปินส์มีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
ร้อยละยี่สิบห้ามีรายได้ต่ำกว่าระดับเส้นความยากจน
ชาวฟิลิปปินส์ร้อยละแปดสิบนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
ซึ่งมีอิทธิพลอย่างสูงในฟิลิปปินส์
โดยต่อต้านทั้งการคุมกำเนิดแบบไม่ธรรมชาติและการทำแท้ง
ลิปปินส์ยังเป็นเพียงประเทศเดียวนอกเหนือจากนครรัฐวาติกัน
ที่การหย่าร้างเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐสภาฟิลิปปินส์ผ่านกฎหมายอนามัยเจริญพันธุ์
หลังเป็นที่ถกเถียงนานถึง สิบสี่ ปี
โดยให้หน่วยบริการสาธารณสุขในชุมชนแจกจ่ายอุปกรณ์คุมกำเนิด
ถุงยางอนามัยและยาคุมกำเนิดให้ประชาชนฟรี
รวมถึงให้มีการสอนเพศศึกษาในโรงเรียน
แต่ถึงกระนั้นคริสตจักรก็ยังพยายามคัดค้านกฎหมายนี้
จนนำเข้าสู่การตีความของศาล
โดยถึงแม้ สอง ปีต่อมาศาลสูงสุดตีความให้กฎหมายฉบับนี้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญและมีผลบังคับใช้
ก็ยังมีความพยายามของบาทหลวงในการโน้มน้าวนักการเมือง
ให้ตัดงบประมาณโครงการสนับสนุนประชาชนให้เข้าถึงการคุมกำเนิด
ที่คาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจบอกว่า
การส่งเสริมการวางแผนครอบครัวและควบคุมจำนวนประชากร
เป็นหนึ่งในมาตรการแก้ปัญหาความยากจนของรัฐบาลดูเตอร์เต้
ย้ำว่าถ้าไม่สามารถทำให้ครอบครัวชาวฟิลิปปินส์

รวมถึงช่วงระยะห่างของการมีบุตรแต่ละคน
ให้เหมาะสมกับความสามารถในการดูแลและหาเลี้ยงได้
จะส่งผลกระทบต่อปัญหาความยากจน
และเพิ่มปัญหาความเหลื่อมล้ำให้รุนแรงยิ่งขึ้น
นักวิเคราะห์การเมืองฟิลิปปินส์หลายคนมองว่า
ดูเตอร์เต้พยายามเปลี่ยนแปลงอิทธิพลของศาสนจักร
ที่เคยมีบทบาทสำคัญในการเมืองของประเทศมาโดยตลอด
และคงจะมีนโยบายที่ขัดแย้งกับคริสตจักรคาทอลิกของฟิลิปปินส์อีกหลายอย่าง
และไม่ใช่เพียงแค่ประเด็นประชากร
แต่มีทั้งการนำโทษประหารกลับมาใช้อีกครั้ง
จนถึงการทำให้การหย่าร้างเป็นเรื่องถูกกฎหมาย
ล่าสุดโฆษกอัครสังคมณฑลลินกาเยน ซึ่งอาร์คบิชอป
เป็นประธานองค์กรการประชุมบาทหลวงแห่งฟิลิปปินส์กล่าวว่า
คริสตจักรเคารพความเห็นของดูเตอร์เต้
แต่จะเดินหน้าต่อต้านนโยบายต่างของรัฐบาล
ขัดกับหลักคำสอนของคริสตจักรต่อไป